เหตุการณ์ในคลิปที่คุณผู้ชมจะได้เห็นระทึกพอสมควรนะ
ใหญ่เจอกลางแล้วเกือบจะเจอเล็ก
ใช่เล็กนี่หวาดเสียวเล็กที่ว่าคือมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วกลางเนี่ยคือกระบะคันหนึ่งฝ่าไฟแดงไปเจอใหญ่
ใหญ่เนี่ยเป็นรถพ่วงบรรทุกปูน
ทีนี้พอฝ่าไฟแดงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้ค่ะ
จังหวะนี้ค่ะ เนี่ย ดูสิคะทำให้รถพ่วงบรรทุกปูนเนี่ย
พลิกลงมาเลยนะ กระบะคันนี้เขาฝ่าไฟแดงมา ครับ
คุณผู้ชม เออนี่ตัดมาอีกมุมกล้องหนึ่งโอ้โห
แล้วมอเตอร์ไซค์รถคันเล็กนิดเดียว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วหวาดเสียวมากนะคะ เจอใหญ่ทับแล้วอะ
รถกระบะเนี่ยพังอยู่คาสี่แยกแบบนี้เลย
นี่เกิดขึ้นตอนหกโมงเช้าของเมื่อวานค่ะตรงสี่แยกสะพาน
วัดสว่างอารมณ์ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะคะ
ทีนี้พอเกิดเหตุเนี่ยตำรวจรวมถึงกู้ภัยป่อเต็กตึงสิงห์บุรีเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
รถบรรทุกพ่วงสีฟ้าเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย
รถกระบะสีน้ำเงินก็ขวางถนนอยู่ข้างหน้านี่พังยับเลย ครับ
มีพวกวัตถุดิบพวกเนื้อหมูผักสดขนมจีนเนี่ย
กระจายทั่วบริเวณเลยค่ะ คนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสาลีแสงแก้วขาหักเจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาล
แล้วก็เอาตัวนายสาลีคนขับกระบะส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถพ่วงบรรทุกปูนเนี่ยนะคะคือนายกิตติ
อนเต่าเหล็กอายุหกสิบปีซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนะจะเอาปูนไปส่งที่บางรจันทร์
พอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยตัวของลุงกิติก็ขับลงมาจากสะพานค่ะ
แล้วปรากฏว่ากำลังผ่านแยกมันเป็นสัญญาณไฟเขียวนะ
จู่เนี่ยกระบะวิ่งฝ่าไฟแดงมาแล้วก็มาชนเลย
ผมเนี่ยพยายามหักหลบเบรกจนตัวโกง
รถเสียหลักพลิกคว่ำแบบที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะคะ
ส่วนคนที่เฉียดฉิวก็คือมอเตอร์ไซค์ค่ะคุณวร
คุณระวีพัฒน์ชัยบุรินนะคะบอกว่าตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่นะ
เกือบแล้วนิดเดียวอะเกือบจะถูกบรรทุกบรรทุกพ่วงเนี่ย
มันพุ่งชนตัดสินใจเลยทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดเลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
กับกระบะฝ่าไฟแดงนะคะ เออมอเตอร์ไซค์อุตส่าห์อยู่เฉยๆนะคุณนะ
บนรถอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกคนจริง